ศึกมวยไทยสามยกชกกระชากแชมป์

ปะทะเพชรทรายมูลค่ายแสนสุขยิม
และวันอาทิตย์พบกับศึกชิงเข็มขัดแชมป์

วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป